การแสดงออกถึงความรักและการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยเฉพาะความรักและพลังศรัทธา
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของประชาชนคนเดินเท้าทั่วไป

เดินเท้าบ้างวิ่งบ้างจากจังหวัดของตัวเอง
เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งล่าสุดนี้หลายคนก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
ใช่แล้วค่ะพาคุณผู้ชมไปดูหนุ่มท่านแรกกันก่อนเลยนะคะ
วัยห้าสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
เดินเท้ามาจากจังหวัดกำแพงเพชรล่าสุด
เดินทางถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วค่ะ
นี่คือนายสมยศศรีปั้นพริ้งอายุห้าสิบแปดปี
ที่ตั้งใจจะเดินทางจากจังหวัดกำแพงเพชรไปถึงพระบรมมหาราชวัง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เริ่มออกเดินทางต่อเป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ
หลังจากที่พักค้างคืนที่จังหวัดนครสวรรค์คาดว่า
จะเดินทางถึงพระบรมมหาราชวังในวันที่ ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
อีกหนึ่งคนนะครับก็คือนายเอกพลตันอายุ สามสิบเก้า ปี ชาวจังหวัดลำพูน
เดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้เข้าเขตจังหวัดนครสวรรค์แล้วเช่นเดียวกันครับ
โดยนายเอกพลนั้นบอกว่าจะพยายามเดินทางไปให้ถึงจุดหมายให้ได้
แม้จะมีปัญหาด้านสุขภาพเนื่องจากว่าเดินทางไกล
ล่าสุดครับ ช่วงคืนที่ผ่านมานายเอกพลเนี่ยนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลบึงนารางจังหวัดพิจิตร
โดยได้รับการดูแลจากแพทย์และพยาบาลจนรุ่งเช้าประมาณตีสี่จึงออกเดินทางต่อครับ
ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายมนัสบุญจำนงนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพัน
เหรียญเงินโอลิมปิกปี สองพันแปด พร้อมเพื่อนนักมวย วิ่งออกจากจังหวัดอ่างทองนะคะ
ไปตามถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร
ระหว่างทางได้แวะไปตรวจอาการเจ็บข้อเท้าและมีแผลพุพองที่โรงพยาบาลบางปะหัน
แพทย์แนะนำให้หยุดวิ่งหรือเดินสองวัน แต่นายมนัสไม่ขอหยุดค่ะ
โดยขอไปพักที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อย
แล้วก็จะออกเดินทางต่อในเช้าวันพรุ่งนี้เพื่อให้ถึงตามกำหนดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ
ส่วนที่จังหวัดชัยนาธค่ะนางละเอียดรักลีอายุหกสิบแปดปี
ชาวบ้านตำบลดอนกำ อำเภอสรรคบุรี ปั่นจักรยานออกจากบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ล่าสุดเดินทางถึงจังหวัดปทุมธานีแล้วค่ะ
โดยใช้เส้นทางวงแหวนตะวันตกหมายเลข เก้า มุ่งหน้าบางบัวทองผ่านกิโลเมตรที่ หกสิบเก้า
ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี และจะถึงท้องสนามหลวงในวันนี้
โดยมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิและรถพยาบาลติดตามดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทาง
ด้านนายฮัทฮัทมุตเตเลนนะครับชาวเยอรมนีอายุ ห้าสิบแปด ปี เขยต่างชาติของชาวจังหวัดยโสธร
หลังจากนอนพักค้างคืนที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด รุ่งเช้าก็ออกเดินทาง
ต่อเนื่องเป็นวันที่ สี่ แล้วนะครับ เดินเท้าไปเรื่อยๆ ตามถนนสาย สองศูนย์สอง ยโสธร นครราชสีมา
แต่เมื่อเดินทางมาถึงที่ทำการอบตโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐนายฮัทนั้นเกิดอาการปวดข้อเท้าด้านขวาครับ
ประกอบกับความดันสูงขึ้นทีมกู้ชีพที่คอยติดตามมาจึงให้หยุดพักผ่อน
แล้วค่อยเดินทางต่อวันพรุ่งนี้ โดยมีภรรยาชาวไทยที่ขับรถกระบะตามมาคอยดูแลครับ
ส่วนที่ว่าการอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนายสุพรธีระโรชชาลีนายอำเภอเมืองจันทร์
พร้อมเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนายรัฐชัยกองปัดอายุ ยี่สิบแปด ปี
อาชีพรับจ้างและเป็นหมอแคนซึ่งจะเดินเท้าเข้ากรุงเทพมหานคร
ก่อนออกเดินทางนายรัฐชัยได้ลงนามแสดงความอาลัย
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และถวายสักการะพระบรมราชานุสวรี
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
นายรัฐชัยบอกว่าตั้งใจจะเดินไปเรื่อยค่ะ
ค่ำไหนนอนนั่นและไม่กำหนดว่าจะใช้เวลาเดินกี่วันนะคะ